คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เริ่มต้นวันสงกรานต์บอกเลยว่าทุกพื้นที่มีแต่ความชุ่มฉ่ำใจ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
ชุ่มฉ่ำใจแล้วยังไงก็ต้องดูนางสงกรานสิคะ
แล้วต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะที่สาวสวยอย่างใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ย
เขารับบทเป็นนางสงกรานคุณผู้ชมค่ะ
ได้แต่งองค์ทรงเครื่องแปลงโฉมเป็นนางสงกราน
ปีนี้คือกิมิทาเทวีคุณผู้ชม
สวมชุดไทยแบบเต็มยศดูเอา
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าสวยสง่างดงามมากนะคะ
แล้วเขาก็มีการจัดขบวนขึ้นแห่กลางเมือง
ก็คือสยามของเรานี่แหละคุณผู้ชมดูนะอากาศร้อนแค่ไหน

คือความสวยของนางนี่แบบว่าสะกดจิตสะกดใจ
งดงามดุดนางในวรรณคดีจริงค่ะ
ทำเอาเหล่านักท่องเที่ยวที่ออกมาสาดน้ำเล่นกัน
ตะลึงในความงามของใบเฟิร์น
เรียกว่าแม้จะอยู่ท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนระอุ
แต่เราก็ยังเห็นรอยยิ้มจากใบเฟิร์นอยู่เป็นระยะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และสาวใบเฟิร์นเนี่ยเขาต้องอยู่บนรถแห่ขบวนแบบนี้ใช่ไหม
นางก็สู้มากนะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน
ทั้งคนที่ฉีดน้ำหยอกล้อกับใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นก็ยิ้มสู้โบกมือทักทาย

เสี่ยวเหมือนกันนะเพราะว่าที่น้องใบเฟิร์นนั่งเนี่ยมันสูงมากเลย
ใช่ทั้งสูงทั้งอะไรแบบนี้แต่ใบเฟิร์นเขาก็บอกยั่นนะคะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ต้องถือด้วยคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนทั้งชื่นชมในความงดงามของใบเฟิร์น
และชื่นชมในสปีริตนะ
บางคนเนี่ยเขาตะโกนเรียกใบเฟิร์นว่าไงรู้ไหม
ก้านแก้วก้านแก้วจากละครเรื่องหลงไฟ
ดีกรีความฮอตพุ่งแซงอากาศเมืองไทยสุดๆนะ
และอีกอย่างความน่ารักของงานเมื่อวานนี้ก็คือ

แอบเห็นว่ามีหนุ่มคนสนิทมาให้กำลังใจใบเฟิร์น
รู้นะว่ากำลังคิดถึงหนุ่มนายนพัฒน์

แต่เป็นคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณพ่อมาคุมเอง
ใช่ค่ะถึงว่านะพลังของสาวใบเฟิร์นเยอะขนาดนี้
เพราะได้กำลังใจดีจากคุณพ่อนี่แหละค่ะ

ใบเฟิร์นสวยงดงามและสง่ามากจริง
ต้องชื่นชมนะเพราะว่าใบเฟิร์นเนี่ยเขาเต็มที่กับทุกงาน
แล้วคุณผู้ชมดูนะว่าอากาศเมื่อวานเนี่ย

เกินสี่สิบองศาแน่แล้วน้องใส่ชุดไทยอะ

มีคนฉีดน้ำใส่หน้าใบเฟิร์นด้วย
แต่เขาก็แจกยิ้มโบกไม้โบกมือทักทาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เขาเข้าใจว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์